ดูเรื่องของกระรอกหน่อยนะคะกระรอกเนี่ยตัวมันก็นิดนึงอยู่แล้วนะ
มีภาพบาดตาบาดใจคนรักสัตว์ออกมาค่ะ
กระรอกถูกจับขึงพืชคือแขนสองข้างถูกดึงไว้ข้างบน
ขาสองข้างดึงไว้ข้างล่างแล้วหางโดนถ่วงด้วยทุเรียน
เขียนบอกว่าจะลงโทษยังไงดีกับการขโมยกินทุเรียนของคนอื่น
มันเป็นสัตว์นะฮะถามว่าถ้าเกิดคนไปขโมยคุณลงโทษเขาแบบนี้ไหม
นำโพสต์ของหนุ่มปัตตานีมาแชร์ต่อทันทีแล้วเขียนข้อความใหม่บอกว่า
สมควรต้องลงโทษยังไงดีกับคดีทรมานสัตว์ไร้เดียงสาที่หากินอยู่ตามธรรมชาติ
และมีการนำประกาศกระทรวงเกษตรที่กำหนดให้กระรอกหลากสี
อยู่ในกฎหมายทารุณกรรมและจัดการสวัสดิภาพสัตว์ด้วยเนี่ยค่ะ
ภาพแบบนี้นะโอ้โหชาวเน็ตคอมเมนต์เพียบ
ด่ายับ ด่าลามไปถึงการอบรมของพ่อแม่ของคนที่เอามาโพสต์ด้วยซ้ำ
และที่สำคัญพระมหาภัยวันพระนักเทศชื่อดังของวัดสร้อยทองเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ครับ
ท่านบอกว่าคิดเสียว่าที่หล่นเสียโดยเปล่าประโยชน์มากมายกว่านี้
นิดหน่อยเมตตาแบ่งปันให้กระรอกกระแตมันได้กินบ้างเถอะนโยม
ถือว่าเอาบุญเอากุศลเนี่ยพระท่านยังเข้ามาคอมเมนต์

บางคนหนักไปกว่านั้นบอกว่าผมขอถ่ายชีวิตกระรอกตัวนี้ได้ไหม

ทุเรียนพี่อาจจะขายโลละร้อยยี่สิบบาท
แต่ถ้าเป็นกระรอกกระแตตัวนี้ผมขอถ่ายชีวิตพวกมันผมให้หมื่นสองเลย
เอาเลขมา เอาเลขบัญชีมาขอเถอะครับ
เนี่ยคนกดไลค์สองร้อยยี่สิบไลค์ไปได้นะคะ
จริงแล้วหนุ่มปัตตานีที่ว่านี้เนี่ยเป็นแค่เด็กมือบอลคนนึงค่ะ

ไม่ได้ทำจริงคือไม่ได้เอากระรอกมาขึงพืชจริงแต่ไปเอาภาพกระรอกเก่าจากต่างประเทศมาลง

โอเคคุณพ้นข้อหาทารุณกรรมสัตว

นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
อันนี้ต้องให้ตำรวจโรงพักเบตงปัตตานีเขาพิจารณาและตัดสินว่า

รุปคือเขาไม่ได้จับกระรอกจริงมาทารุณ
แต่เอาภาพเก่าที่เคยมีคนทำมาโพสต์ใหม่

นะฮะเหตุผลอย่างนี้ก็สุดท้ายก็ไม่ควรทำด้วยประการทั้งปวง
จากกระรอกก็เลยกลายเป็นเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยนะคะ